เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ดิฉันว่ามันเป็นเรื่องเหลือเชื่อเจ้าล่ะคุณผู้ชม
ลองจินตนาการตามนะคะเด็กชายอายุเพียงสองขวบ
สมมุติว่าเด็กคนนั้นเป็นลูกหลานเหรนโลนของท่าน แล้วท่านจินตนาการตาม
เด็กคนนี้หายออกจากบ้านไปตั้งแต่สี่โมงเย็นจนกระทั่งสี่ทุ่ม
ยังไม่เจอตัวท่านเกิดอะไรขึ้นในใจหนึ่งเป็นห่วงสองตั้งคำถาม
เด็กหายไปไหนไปกับใครแล้วจะอยู่รอดปลอดภัยหรือไม่อย่างไร
ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงนะคะที่จังหวัดเพชรบูรณ์
น้องอายุสองขวบเป็นผู้ชายเดินเท้าเปล่าอะค่ะ
ออกไปไกลจากบ้านสักประมาณเจ็ดกิโลเมตร ไม่ใช่เจ็ดร้อยเมตรนะ
เจ็ดกิโลเมตรแปลว่า เจ็ดพัน เมตร น้องเดินข้ามหมู่บ้าน
สุดท้ายถามว่าเด็กรอดปลอดภัยไหมรอดปลอดภัยค่ะ
แต่สิ่งที่มันพิษวงศ์งงงวยสำหรับผู้ปกครองสำหรับพ่อแม่ของน้อง
คือเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังเอาแบบนี้ก่อน
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นในพื้นที่หมู่สี่ตำบลคลองกระจัง
อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะอย่างที่บอกไป
น้องหายออกจากบ้านไปสักประมาณสี่โมงเย็น
ของวันที่หกเมษายนที่ผ่านมาชาวบ้านเอ่ยอาสาสมัครกู้ภัยเอ่ย
ออกตามหาน้องผู้ชายคนนี้ชื่อว่าน้องธันวา
น้องหายตัวไปจนกระทั่งวันเดียวกันสี่ทุ่มครึ่ง
มีชาวบ้านบอกว่าพบแล้วเจอแล้วเจอน้องธันวา
อยู่กลางทุ่งนาในพื้นที่หมู่แปดบ้านเกาะแก้ว
คนละหมู่บ้านเลยค่ะกับที่น้องอยู่นะคะ
ยังไงเดินข้ามหมู่บ้านห่างจากบ้านน้องธันวาไปราว
เจ็ดกิโลเมตรเพราะฉะนั้นนี่นี่คือภาพบรรยากาศ
ที่แม่ของน้องธันวาไปเจอน้องค่ะ
คุณคิดดูสิหัวอกคนเป็นแม่ลูกหายไปหกชั่วโมง
ไม่รู้ว่าชะตากรรมเป็นยังไงแต่สุดท้ายค่ะ
ดีใจดีใจมากที่สุดในชีวิตเลย
อันนี้แม่บอกนะคะน้องธันวารอดปลอดภัยดี
ไม่พบบาดแผลตามตัวน้องยายของน้องธันวา
ตอนที่ไปถึงนะพยายามสอบถาม
เอ้ยไปกับใครใครพาไปมาที่นี่ได้ยังไง
น้องบอกว่านี่ไงสิ่งที่บอกว่าหน้าพิษวงศ์งงงวย
คือใครล่ะสิ่งลึกลับหรือเปล่า
เพราะน้องบอกว่าเขาพามาแต่เขาหายตัวไปแล้ว
เขาไหนอะ นั่นไงขนาดคุณไม่ใช่ญาติ
คุณยังตั้งคำถามเขาไหนเขาคือใครอะ
เป็นคนหรือเป็นตน
เป็นตนเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะยายถามต่อว่า
คนที่พามาหรือตนที่พามาเป็นชายหรือหญิง
ลักษณะเป็นยังไงน้องตอบไม่ได้ค่ะ
ชาวบ้านก็งงยายก็งงแม่ก็งง
กันทั้งหมู่บ้านฟังเสียงหน่อยนะคะ ใครพาหนูเดินไปลูกใครพาหนูเดินไปลูก
ไหมว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับอะไรประมาณเนี้ย มันก็มีส่วนทำให้คิดเนี่ยนะคะ แต่ว่าเราจะปักใจเชื่อทั้งหมด
มันก็มันก็เราก็ไม่ปักใจเชื่อมากอย่างนี้ค่ะตามภาษาเด็กถ้าคนไม่รู้จักมาจับมาอุ้มเนี่ยเขาต้องร้อง อันนี้ได้ได้ยินเสียงร้องก็ไม่มี ต้องร้องอืมครับ
บอกว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงไหมที่ที่ ไม่พูดอะค่ะเขาบอกแต่ว่าเขาพาไปมันพา
เขาพา เขาพาไปไปไกล ไปไกล ไปไกลหนูเหนื่อยไหมลูกไม่เหนื่อย หนูไม่เหนื่อย อืม เขาพาไปไกลไกลขนาดไหน
น้องก็ตอบไม่ได้หรอกค่ะเด็กสองขวบ
แต่เรารู้ว่ามันประมาณเจ็ดกิโลเมตร
ถามว่าหนูเหนื่อยไหมหนูไม่เหนื่อย

แล้วยายถามต่อว่าหิวไหมไม่กิน

แต่เอาล่ะเจอตัวน้องแล้ว
น้องรอดปลอดภัยก็ขวัญเอ้ยขวัญมานะน้องธันวานะ
หลังจากนี้ยายบอกว่าต่อไปนี้นะ
จะไม่ให้น้องธันวาคลาดสายตาเป็นอันขาด

สำหรับเด็กอายุหนึ่งขวบถึงสี่ขวบ
น้องอยู่ในวัยที่อยากเรียนรู้
ใครพาไปไหนน้องก็พาไปไม่รู้ว่าจะเป็นคนเป็นตน
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือพ่อแม่ผู้ปกครอง
ต้องอย่าละสายตาย้ายคลาดสายตานะคะ